มาดูปัญหาสะท้อนสังคมกันหน่อยค่ะ
คือต้องบอกว่ารัฐราชการบ้านเราทำงานช้ากันมาก
ตั้งแต่โรคโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสอง
ต้องได้รับเงินเยียวยาจากกองทุนประกันสังคม
ที่หักเงินเราแต่ละเดือนหักดีนักหนา
แต่เวลาจ่ายเนี่ยมันยากเข็นเหลือเกินค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันเกิดเป็นคลิปขึ้นมาเพราะว่านายจ้างคนหนึ่งทนไม่ไหว
เห็นลูกน้องเนี่ยอดทนรอเงินจากประกันสังคม
เดี๋ยวไปดูคลิปทวงถามเงินจากประกันสังคมค่ะ
ที่สองยังไม่ได้เลยห้าพันที่รัฐบาลเยียวยาเนี่ยนะครับ
ได้ไปตั้งนานแล้วครับ เอาคำตอบมานะครับ
ถ้ามีคำตอบชัดเจนผมไม่มาแบบนี้เลยครับนี่คำตอบไม่ชัดเจนครับ
นะลูกจะต้องกิน รสดีไม่ต้องผ่อนนะ

ผมไม่เดือดร้อนนะผมไม่เดือดร้อนแต่ลูกน้องผมเดือดร้อน
ประกันสังคมต้องให้คำตอบให้ได้ เดือนไหนบ้างครับที่ประกันสังคมไม่หักไม่มีหรอก
จริงจริงถึงเวลาหักถึงเวลาหักครับแต่ณตอนนี้ครับ
ท่านลองคิดดู เดือนที่สองครับเราอยากได้ความชัดเจนว่า
เดือนที่สองให้วันไหนเดือนที่สามให้วันไหนเขาให้สามเดือนถูกไหมพี่
ให้วันไหนบอกมาลูกพี่กินไหมครับ ลูกพี่ต้องกินถูกไหมครับ
ค่าใช้จ่ายต้องมี เก้าพันสามร้อย บาทบางคนยังไม่ถึงเลย
ประกันสังคมไม่มีตังค์ก็บอกมาเลยบอกไม่มีตังค์ วันที่ยี่สิบ
ได้ทุกคนนะพี่นะ เขารอเงินพี่นะจะเป็นจะตายกันแล้ว
งวดแรกเข้าวันที่เจ็ดนี่วันที่ยี่สิบอีกสิบสามวัน
ต้องทำให้แดงบางเรื่องต้องประจานนะคะถึงจะมีความคืบหน้า
เพราะได้ยินใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ประกันสังคมตอบมาบอกว่า
เงินน่าจะเข้าวันที่ยี่สิบมิถุนายนปกติเนี่ยเงินจะเข้าทุกต้นเดือน
เดือนที่สองนี่คุณจะกลางเดือนแล้วยังไม่ได้นะคะ
สุดท้ายได้คำตอบแบบนี้ค่ะ